ไปดูบรรดาลูกศิษย์พร้อมด้วยประชาชนผู้สัทธา
กว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วมพิธีลุยไฟประจำปี
ของสารเจ้าไตเสียฮุกโจ้ในจังหวัดชนบุรี
โดยเชื่อว่าหากได้ลุยไฟแล้วจะเป็นการเสริมมงคลชีวิต
และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับ
บรรยากาศภายในบริเวณสารเจ้าแห่งนี้
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลหนองขยาดอำเภอพนัฐนิคม
งแน่นไปด้วยประชาชนพร้อมด้วยกลุ่มลูกศิษย์ลูกหา
ซึ่งเข้าร่วมงานประจำปีและพิธีลุยไฟนะครับ
ยังมีพิธีเชิญเทพเจ้าต่างเข้าประทับร่างทรงหรือว่าม้าทรง
ที่มาจากสารเจ้าต่างทั่วทั้งจังหวัดชนบุรี

โดยพิธีลุยไฟเริ่มตั้งแต่การจุดไฟโดยร่างทรง
จากนั้นจึงจุดประทัดแล้วก็บรรดาร่างทรงต่างพร้อม
ศิษย์ทั้งชายหญิงก็จะเดินแล้วก็วิ่งลุยไฟ
ซึ่งมีระยะทางของกองไฟประมาณ สิบห้า เมตร
ซึ่งก็ถือว่ามีระยะทางยาวกว่าที่สารเจ้าอื่น
เคยจัดพิธีลุยไฟขึ้นนี่แบบนี้ครับ
โดยผู้ที่เข้าร่วมพิธีนี้มีความเชื่อนะครับว่า
หากได้ลุยไฟแล้วจะเป็นการเสริมมงคลเสริมดวงชะตาชีวิต
เป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิต
อีกทั้งยังเชื่อว่าจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่าง
และมีข้อห้ามนะครับสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือน
โดยจะห้ามเข้าไปในพิธีอย่างเด็ดขาด

และคนที่จะเข้าร่วมพิธีได้ก็ต้องนุ่งขาวห่มขาวเท่านั้นครับ
ซึ่งการลุยไฟในครั้งนี้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ประชาชน

และทุกคนก็สามารถลุยไฟผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
โดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ